วัดชายแดนภาคใต้กันก่อนฮะกลุ่มโจรใต้โจมโจมตีทหารพรานในพื้นที่ของอำเภอระแงะนะครับ
ทำให้ทหารเจ้าหน้าที่พลีชีพหนึ่งนายและบาดเจ็บอีกสอง

ฉากเดือดมากฮะ เดือด ตั้งแต่ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้ยินนี้คือเสียงจู่โจมโอ้โห เสียง ปืน
ของกลุ่มโจรใต้หรือกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบฮะ

โจมตีฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งสาม
กรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า บ้านลาแปหมู่สองตำบลบงอำเภอระแงะ
จังหวัดนราธิวาสเกิดเมื่อไหร่ช่วงก่อนจะบ่ายฮะ
อยู่ในจุดพิกัดดังกล่าวก็มีการยิงสวนปะทะกันไปครึ่งชั่วโมง
โหสาดกระสุนกันครึ่งชั่วโมงเหรอ

ครึ่งชั่วโมงฮะก่อนที่กลุ่มก่อความไม่สงบจะหลบหนีไป
อาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไป
แต่ผลพวงการก่อเหตุร้ายครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่พลีชีพหนึ่งนายครับ
คือสิบตรีเอกชัยกูเกมส่วนทหารพรานอีกสองนายก็คือ
มงคลอันประเสริฐกับนนทวัฒน์ทองใหญ่
บาดเจ็บฮะบาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลระแงะไป
คาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่าสิบคน

ไม่ว่าจะเป็นอาก้าหรือไม่ว่าจะเป็นลูกซองยาวครับ
ดูจากไหนดูจากหัวกระสุนปืนดูจากหัวกระสุนปืนที่ตกในจุดเกิดเหตุ
จากปลอกกระสุนปืนด้วยที่ตกในจุดเกิดเหตุเช่นเดียวกันฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะขยายผลตามจับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้อยู่
พันเอกทวีรัฐเบนจาธิกุลผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจ
กรมฐานพรานที่ สี่สิบห้า จัดกำลังออกไปหลายชุดด้วยกัน
เพื่อที่จะไล่ตามคนร้ายและปิดล้อมหมู่บ้าน
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมกับการจับกลุ่มกลุ่มก่อความไม่สงบ
กลุ่มนี้นะฮะนี่เป็นการเปิดฉากที่เดือดเหลือเกินต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นราธิวาสครับ